คุณผู้ชมถ้าเจอผู้ชายที่จะเห็นดังต่อไปนี้
ให้จำเอาไว้แล้วก็ช่วยแจ้งเบาะแสด้วย

ฉกชิงเงินของประชาชนที่กำลังไปถ่ายถอนทองออกมาจากโรงรับจำนำ

ไปดูภาพกันว่าเขาเป็นใครอย่างไร

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสถานธนานุเคราะห์สาขาสี่แยกประตูน้ำ
แขวงเพชรบุรีถนนเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนี่เอง

แค่นั้นแหละหลักฐานเรามีอยู่ประมาณนั้น
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้ากุมภาพันธ์คนร้ายอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีนี่แหละค่ะ
ก็กำลังจะเอาก้อนหินอุปกรณ์ไปทุบกล้องวงจรปิดให้เสียหาย
นายมานิดเอาเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาไถ่ถอนทองรูปภัณฑ์สิบบาทที่จำนำเอาไว้
นี่ชายเสื้อขาวคนนี้ชายเสื้อขาวคนนี้
กำลังทำทีว่ามาใช้บริการเหมือนกัน

ค่ะแค่นี้แหละเองนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจดจำรูปภัณฑ์สันฐานลักษณะทรงผมใบหน้าสีผิวเอาไว้
ใครทราบแล้วนะคะแจ้งเบาะแสไปได้
ที่พันธมตเอกชนะวินพวงเพชร
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลพญาไทหมายเลขโทรศัพท์
เพราะต้องติดตามคนร้ายนี้มาให้ได้ถือว่าเป็นภัยต่อสังคม
และตอนนี้ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะร้องขอต่อศาลออกหมายจับแล้ว
โดยสารก็อนุมัติหมายจับนะคะในข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน
และพกพาอาวุธไปในเมืองและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
แต่ว่ากล้องอื่นที่อื่นก็น่าจะมีอีกนะ

รวมถึงหลักฐานก็คือจากประชาชนนั่นแหละ
ถ้าเกิดว่าเราพบข้อมูลพบเห็นแล้วก็แจ้งไปยังตำรวจด้วยนะคะ
จะได้นำจับได้อย่างรวดเร็ว